คุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นเรื่องการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
ตอนนี้ความชัดเจนในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ย
ยังไม่ได้มีออกมาอย่างเป็นทางการ เนาะว่าจะช่วยเหลือที่หน่วยงานไหนอย่างไรบ้าง ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนผู้สูงอายุเนี่ยออกมาเพิ่มเยอะมากนะคะ
รายล่าสุดนี่คือคุณยายกรนะคะวัยแปดสิบเก้าปีแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยแกต้องเจาะคอรักษาตัวเนี่ยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยแกเรียกถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเงินเกือบหนึ่งแสนบาท
เราไปคุยกับลูกสาวของคุณยายกรนะคะนางพันธกรกวางแก้วค่ะ
เธอก็เล่าบอกว่าแม่เนี่ยมีลูกสิบคนในจำนวนนี้มีลูกชายรับราชการตำรวจแล้วก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อสามสิบปีก่อน
หลังจากนั้นแม่ก็เลยได้รับเงินบำนานพิเศษมาตลอด แล้วก็ไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากรัฐบาล
ก็ตอนนั้นเนี่ยยังได้รับเดือนละห้าร้อยบาทอยู่เลยนะคะก่อนที่จะปรับมาเป็น หนึ่งพัน บาทเนาะ
วิธีการคือก็ต้องขึ้นรถเดินทางไปเบิกในจังหวัดระยะทางเป็นร้อยกิโลเมตรนะคะ
พอตอนที่ถูกเรียกคืนเนี่ยเธอบอกว่าจริงทางครอบครัวยินดีที่จะจ่ายคืนให้นะ
ไปทำแจ้ง ถ้าไม่มีกระแสข่าวออกมาในเรา
ก็ต้องส่งเขาปกติทั่วไป จนกระทั่งใช้หนี้เขาหมด
ก็อยากให้หน่วยรัฐช่วยเหลือเพราะว่าเราก็ไม่มีรายได้อะไร
เราดูแลกันอยู่กี่คนครับในครอบครัว ทั้งหมดอะ
รวมทั้งหมดในบ้านสามคนแล้วก็มีคนแก่มาอยู่ได้อีกคนนึง

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครสวรรค์ของเรายังได้คุยกับคุณยายกรด้วยนะ
แต่ว่าคุณยายแกอาจจะพูดลำบากก็เหมือนคุยกันด้วยการสื่อสารภาษามือค่ะ ยายทานข้าวยังครับ ทานแล้ว อืม อร่อยไหมวันนี้ กินโจ๊ก อร่อยไหม
เต็มใจไหม ใจเนาะ อยากให้ช่วยไหม
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไหม ไม่มีตังค์ คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะคุณยายชูศรีค่ะ
คุณยายชูศรีภูลชัยอายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ผู้สูงอายุ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท
แล้วคุณยายป่วยติดเตียงมาสามปีกว่า
แล้วคุณผู้ชมเป็นโรคความจำเสื่อมด้วยนะคะ
สามีเป็นทหารไปรบแล้วก็เสียชีวิต
ทำให้คุณยายได้รับเงินบำนานพิเศษ
กรณีที่สามีเสียชีวิต
วันนี้เนี่ยค่ะทางพัฒนาสังคมและความมั่นคง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปเยี่ยมคุณยาย
ไปคุยนะคะไปทำความเข้าใจกับคุณยาย
ให้กำลังใจนำเครื่องอุปโภคบริโภค

ทีมข่าวก็เลยต้องไปคุยกับทางอบต.
นางอรวรรณชัยนารินประหลัดอบตด่านช้างอำเภอบัวชัย
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งหนังสือไปถึงคุณยายเรียกเงินคืนนะคะ
อบตว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
มีหนังสือแจ้งแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยอะไรอย่างนี้
การตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างเนี่ย
พอดีว่าแจ้งแนวทางมา
ทางอบตก็เลยดำเนินการตามหนังสือสั่งการนะคะ ใช่ใช่ใช่

ใช่ค่ะเอายังมีอีกหนึ่งรายนะคะคราวนี้นี่เป็นอดีตทหารผ่านศึกเลยค่ะไปร่วมรบที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะใน เป็นสมรภูมิเขาค้อนะคะเขาอายุ
สิบเจ็ด ปีแล้วถูกระเบิดขาพิการด้วย ก็เพิ่งจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมา เจ็ด ปี ตอนนี้ก็โดนเรียกเงินคืนครึ่งแสนแล้วดูบ้านที่เขาอยู่ นี่ค่ะ เป็นสังกะสี ค่ะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาครัฐในการช่วยเหลือนะคะ